ดูเรื่องนี้หน่อยนะคะน่าตกใจมาก
เงินแค่สามสิบห้าบาทค่าแกงกันได้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนที่เป็นคนก่อเหตุกับคนที่โดนแทงเนี่ย
เป็นพี่น้องแท้กันคลานตามกันมาค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภออินบุรีของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
บ้านหลังนี้แหละเห็นผ้าสีขาวได้ไหมคะ
นั่นคลุมศพผู้ตายผู้ตายก็คือคุณสมยศเกิดทองอายุห้าสิบสองปีนะคะ
ถูกมีดแทงเข้าที่ชายโครงด้านซ้าย
ส่วนคนก่อเหตุนั่งรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ
พี่ชายแท้ของผู้ตายนี่ชื่อว่าประสิทธิ์เกิดทอง
อายุหกสิบสองปีนะคะนี่ค่ะใช้อาวุธมีดแทงน้องตัวเอง
นี่มีดที่ใช้ก่อเหตุยาวมากด้วยนะ

คุณสมจิตเกิดทองอายุห้าสิบเก้าปีเป็นพี่สาวของผู้ตาย
แล้วก็เป็นน้องของคุณประสิทธิ์คนก่อเหตุ
บอกว่าคืออย่างนี้คุณนักข่าว
เรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากว่าคุณประสิทธิ์พี่ชายเนี่ยให้เงินน้อง

ซื้อเหล้ามาในราคาหกสิบห้าบาท
ให้ร้อยหกสิบห้าก็ต้องทอนสามสิบห้าบาทใช่ไหมคะ
พอถามเงินทอนทวงเงินทอนปรากฏว่าพี่น้องเริ่มทะเลาะกันแล้ว
จนกระทั่งฝ่ายพี่ชายเอามีดไปแทงน้องชาย
แล้วน้องชายก็ล้มลงแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ
เขาแม่คืนบอกว่าอะไรว่ากูไปกินเหล้าทีกูก็ซื้อให้มึงแล้วขวดหนึ่งมึงจะเอากูเป็นร้อยเหรอ แล้วมีดเดินวางอยู่ตรงไหน มีดตรงนี้แล้วก็คว้ามาแทงเลย นี่ ไม่ผมจะ

ริงเลยครับคานมา ด้วยกันเลย
แทงไปทีเดียวมีดยาวขนาดนั้นก็ตายได้นะคะทีนี้

พยายามที่จะถามนายประสิทธิ์พี่ชายเนี่ยบอกว่าเฮ้ย
เป็นพี่น้องกันต่อให้ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ถูกกันยังไง
ทำไมต้องต้องฆ่าต้องแกล้งกันนะคะ นายประสิทธิ์บอกว่าก็หลายครั้งแล้วว่าไง
หลายครั้งแล้วที่น้องชายทำพฤติกรรมแบบนี้ให้เงินไปแล้วไปซื้อของ
มีเงินทอนไม่ยอมทอนเงินให้นะคะ
ทีนี้ระหว่างที่คุณประสิทธิ์ผู้ต้องหาคุยกับญาติอยู่ปรากฏว่า
จู่ลูกสาวของนายประสิทธิ์เนี่ยโทรเข้ามาแล้วก็บอกพ่อนะคะร้องไห้ใหญ่เลย
บอกพ่อพ่อรอหนูก่อนอย่าเพิ่งไปคืออย่าเพิ่งให้ตำรวจเอาตัวไปค่ะ
ตำรวจก็มาไปไปรอเขาได้ยังไงเขาไปเขาก็ต้องมาไปนี่ลูก
เออ ก็มีหลัก ก็หลักฐาน จริงนะว่าเขาไปอาละวาด
ก็มีอยู่นั่นแหละช่างเถอะปล่อยเถอะพอ
ตำรวจโรงพักอินบุรีก็นำตัวนายประสิทธิ์
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ